การนี้เกิดจากความรักเช่นเดียวกันครับแต่เป็นรักผู้หญิงคนเดียวกัน
เพื่อนรักผู้หญิงชอบผู้หญิงคนเดียวกันแล้วสุดท้ายเหตุการณ์นี้ทำไมถึงใช้ชื่อว่า
ศึกชิงรักนางวันทอง ผู้หญิงหนึ่งคนทำให้ผู้ชายหลายคนทะเลาะกัน
มีเรื่องกันและมีคนต้องสังเวยชีวิตกับความรักในครั้งนี้ครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยครับนายเบิ้ลหรือนายอภิเชษอายุ สี่สิบสี่ ปีครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นนุ่มโสด พาผู้หญิงคนที่เขากำลังจะปลูกต้นรัก
คบหาดูใจไปเคลียร์ใจกับเพื่อนของเขา
เพราะว่าทราบมาว่าเพื่อนเองก็ชอบพอผู้หญิงคนนี้ด้วยเหมือนกัน ชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
เฮ้ยเองข้าชอบผู้หญิงคนนี้ข้าขอได้ไหมข้ายังโสดอยู่อะ
เลยพาผู้หญิงไปเคลียร์กับเพื่อนครับเอ๊ะ
ข้ายังโสดอยู่แปลว่าเพื่อนไม่โสดเหรอคะ
เพื่อนไม่โสดแล้วเพื่อนมีเมียแล้วครับ
ก็เลยกล่าวว่าไปคุยให้เคลียร์แล้วจบจะได้มาเริ่มต้นกับผู้หญิงคนนี้ที่ทั้งรักและชอบครับ
แต่ปรากฏว่าถูกเพื่อนใช้แท่งเหล็กทุบหัวฟาดหัวสิ้นใจตายครับ
สภาพศพโดนแท่งเหล็กตีเข้าไปตีแสกหน้าโดนหน้าผากฮะแตกเป็นแผลชะกันหนึ่งแผล
ที่หัวบริเวณด้านหลังอีกหนึ่งแผลเลือดไหลเต็มพื้น
ใกล้กันเจอแท่งเหล็กยาวหนึ่งแท่งตกอยู่
ตำรวจในพื้นที่สนนิมิตรใหม่เก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน
ไม่แน่ใจว่าพื้นที่ตรงจุดนี้เป็นอาถรรพ์ความรักหรือไม่อย่างไร
มิ้นและคุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อวานเพิ่งจะเล่าข่าวไป
พื้นที่นิมิตใหม่เหมือนกันที่มีเหตุการณ์ผู้ชายไปตามง้ออดีตแฟนสาว
บริเวณลานจอดรถ แล้วยิงอดีตแฟนสาวจนตายก่อนจะไปยิงตัวตายตาม อ๋อ

เหตุการณ์ล่าสุดวันนี้ที่กำลังเล่าอยู่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักใคร่ๆอีกแล้ว
ครับ คนก่อเหตุเป็นเพื่อนผู้ตายทราบชื่อว่านายอำนาจหรือนายเออายุ สี่สิบสาม ปี
มิ้นและคุณผู้ชมครับตัวละครจะมีค่อนข้างเยอะตามผมมาเรื่อยๆนะ
ตีเข้าไปอีกรอบโดนที่หัวด้านหลังของเบิ้ลเบิ้ลสิ้นใจตายฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มช่วงกลางคืนที่ผ่านมาครับเมื่อคืนวาน
บริเวณหน้าห้องเช่าในพื้นที่เขตคลองสามวา ล่าสุด
คุณสุชาดานักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่จุดเกิดเหตุ
ห้องเช่าแห่งหนึ่งอยู่ย่านถนนหทัยราชเขตคลองสามวา
ไปสอบถามกับในปลายในปลายเนี่ยเป็นเพื่อนข้างห้องคนแถวนั้น
ให้ข้อมูลบอกว่าปมเหตุน่าจะมาจากผู้หญิงที่ชื่อจุ๋ม
จำชื่อนี้ไว้ให้ดีครับผู้หญิงที่ชื่อจุ๋ม เมื่อคืนนี้ ในเบิ้ลผู้ตาย
มันเกิดอะไรขึ้นพากันมาทำไมเนี่ย เบิ้ลก็เลยบอกว่าตั้งใจจะพาจุ๋มเนี่ย
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันหรือเปล่าเท่านั้นแหละฮะ ค่ะ
เมียในเอฟังแบบนี้ตกใจอุ้ยตายเดี๋ยวนะ ผู้หญิงคนนี้กับผัวฉัน
เขามีความสัมพันธ์อะไรกันลึกซึ้งเหรอ เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันตามผัวฉันมาเลย อ๋อ อา
ตกใจรีบกดโทรศัพท์ตามหาเอให้รีบกลับมาที่ห้อง ตัดภาพมาเอมาถึงเลยครับเอมาถึงห้องเสร็จปั๊บเห็นเบิ้ลยืนอยู่กับจุ๋มแล้วเมียเขาก็อยู่ที่ห้องพัก
ห้องเช่านั้นด้วยเอาแล้วเริ่มคิดแล้วจะยังไงต่อดีวะเรากลัวว่าจะมาสร้างความวุ่นวายให้ครอบครัวคนรักเกิดความร้าวฉานครับ
บ้านจะแตกเอาไม่ใช่อะไรอะ กลัวบ้านแตกกลัวงานเข้าก็เลยนี่ฮะถามเลยเฮ้ยมึงจะพาจุ๋มมาทำไมเนี่ย
แล้วคว้าแท่งเหล็กฟาดหัวเบิ้ลไปสองครั้ง ทุบโต๊ะที่ตั้งวงกงเหล้าจนกระจัดกระจาย
ทำให้ทั้งพ่อและเพื่อนของผู้ตายเข้ามาช่วยกันห้ามครับ
แต่ว่าพ่อผู้ตายโดนตีหัวบาดเจ็บไปด้วยอีกหนึ่งส่วนจุ๋มเองอาศัยจังหวะนั้นหลบหนีเข้าไปในป่าข้างทาง
กลัวถูกทำร้าย หลังเกิดเหตุในเอเนี่ยรอมอบตัวแล้วอ้างว่า ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับจุ๋มเขาเลยนะ
ที่ผมลงมือเอาเหล็กตีหัวเพื่อนจนเพื่อนตาย
อ้างแบบนี้นะครับลอง ฟังฮะ อืม

แล้วว่าไอ้เปิ้ลเนี่ยก็ชอบไปเอาไอ้จุ๋ม
เมียนี่เมียเอ๋ก็ว่าเอ๋เอาด้วยไหม

บอกว่าเนี่ยหวัดดีพี่สาวหน่อยสิใครก็ว่าเวลาออกไปน่ะเห็นมันควงไปทั้งสองคนนั่นแหละ

คนที่ให้สัมภาษณ์นี่คือในปลายเป็นเพื่อนข้างห้องนะครับ
ที่เขาพอจะรู้ข้อมูลก็เลยให้สัมภาษณ์กับคุณสุชาดาแบบนี้นะฮะ
ในขณะที่นางพัฒน์นางพัฒน์เนี่ยเป็นเมียของนายเอเป็นเมียคนก่อเหตุครับ

เกิดขึ้นจากผู้หญิงคนเดียวที่ชื่อจุ๋ม จุ๋มเนี่ยเป็นเพื่อนในวงเล่าที่รู้จักกัน พัดเล่าให้ฟังเพิ่มเติม จุ๋มจริงๆเขามีผัวอยู่แล้วนะ
แต่ชอบมานั่งดื่มเหล้ากับกลุ่มพวกผู้ชาย และแอบคบหาอยู่กับในเบิ้ลคนที่ตาย
จนผัวของจุ๋มตามมาหาเรื่องถึงหน้าห้องเลยแล้วยังไม่พอผัวของจุ๋มด้วยความหึง
หึงหวงมากเลยเนี่ยพิษรักแรงหึงเนี่ยมากล่าวหาเหมารวมว่า
ผัวของฉันก็มีความสัมพันธ์กับจุ๋มด้วย ผัวของฉันก็คือในเอ อ๋อ

เธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ เอผัวรักยืนยันกับเธอมาตลอด

จุ๋มเนี่ยเขามีผัวอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ก็ยังไปชอบหลับ
นอนกับผู้ชายคนอื่นอีกมากหน้าหลายตาจนผู้ชายต้องตีกันเอง กล่าวหาฮะอุ๊ย
แบบนี้นะ ส่วนตัวของเธอเอาจริงๆฉันก็ไม่ได้อยากจะเข้าข้าง ค่ะ
ผัวฉันหรอกนะแต่ เชื่อว่าที่ผัวโกรธจนฟิวส์ขาดเพราะเบิ้ลพาจุ๋มมารบกวน แต่
ถึงที่ห้องไงเธอบอกแบบนี้ฮะ แล้วก็โทรเรียกแบบมาเลยมาเคลียร์เลยพี่เออะไรประมาณนี้แบบ โทรจิกอะโทรจิกแล้วมาถึงเขาก็ ว่าพี่เอพี่เอว่าไงเคลียร์เลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็คือว่าเอาง่ายๆอารมณ์คนเมาทั้งสามคนผู้หญิงก็เมาคนเสียชีวิตก็เมาแฟนเราก็เมา
รู้จักกันแต่เขาไม่มีที่จริงอะผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ที่เอื้อใช่ไหมคะแต่เขาไม่ไม่ได้อะไรทุกคนอย่างพ่อพ่อคนตายเขาก็เคยแบบ
อย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะถึงกับขนาดแบบปั๊บหรือเปล่าอะไรใช่ไหม
ถ้าฟังจากที่พัฒน์ให้สัมภาษณ์เนี่ยนอกจากเรื่องของรักใคร่แล้ว
มันมีเรื่องเมาด้วยไหมมิ้นคุณผู้ชม ว่าเขาเป็นเพื่อนวงเล่ากันนี่ใช่ไหมคะ
แล้วสามคนนี้พัดก็บอกว่าเมาหมดเลยอะทั้งเบิ้ลคือคนตายทั้งเอคือผัวของพัด
แล้วก็จุ๋มที่เป็น แล้วก็จุ๋มก็เมาหมดเลยอะ
ไม่รู้ว่าเพราะว่าความเมาด้วยหรือไม่อย่างไร
คุณผู้ชมละมินครับตามเรื่องนี้กันต่อก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยครับ
กับจุ๋มที่ถูกกล่าวหาใครต่อใครก็หาว่าเธอเป็นคนไม่ดี
กล่าวหาว่าเธอเป็นคนคบผู้ชายไม่เลือกเราไปหาจุ๋มเลยครับ
พักอยู่แถวใกล้ๆกับห้องเช่าที่เกิดเหตุนั่นแหละ ค่ะ
จุ๋มยืนยันว่าเธอไม่ใช่เป็นคนต้นเหตุไม่ใช่เป็นคนต้นเรื่อง
ที่ทำให้พวกผู้ชายสองคนนั้นต้องมาฆ่ากันห้ำหั่นกัน
เธอบอกว่าวันที่เกิดเหตุเธอติดรถไปกับในเบิ้ลคนตายจริง

เนื่องจากว่า ตัวของในเอคนที่ก่อเหตุเอาเหล็กฟาดหน้าเพื่อนฟาดหัวเพื่อนเนี่ย
เป็นคนโทรมาตามให้ไปนั่งกินเหล้าด้วยกันคือชวนไปกินเหล้า
ก็เลยติดรถไปด้วยโอเคไหนก็จะไปกินเหล้าด้วยกันแล้ว
ไปนั่งไม่ถึงสิบนาทีจู่ในเอเอาแท่งเหล็กมาฟาดหัวในเบิ้ลเลย
เธอก็งงเฮ้ยทำไมกันทำกันแบบนี้เป็นเพื่อนกันนะเนี่ย
ส่วนตัวของจุ๋มนั้นไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นเรื่องหึงหวงเพื่อจะมาแย่งเธอหรอก
เพราะเธอบอกกับเราเลยครับยืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใครเลยสักกับคนหนึ่ง

เอเนี่ยไม่เคยไปนั่งกินกับมันเลย แล้วเพิ่งจะไปเมื่อคืน ส่วนเบิ้ลมันก็อยู่ข้างบนเนี่ยชั้นห้า เอออืมไอเออยู่ชั้นห้า ไอไอ เอ มันมันเป็นไป ได้ไหม ที่ที่พี่เบิ้ลเนี่ยเขาอาจจะระแวงพี่เอเอง อืมไม่ใช่มันเป็นเพื่อนกัน สอง คนมันเป็นเพื่อนพูดง่ายๆเป็นคู่หูกัน ไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับใครทั้งนั้น ก็เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันปกติ เออความหึง หวง เอ
หลายครั้งว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันปกติเลย
แต่คุณผู้ชมและมิ้นครับระหว่างที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยปรากฏว่ามีคนทะลุกลางป้องขึ้นมาฮะ
ระหว่างที่กำลังคุยกับคุณสุชาดา มีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในห้องกับจุ๋มเนี่ย
แล้วจุ๋มบอกว่าเขาคือพี่ชายมาเถียงครับบอกว่าเฮ้ยที่จุ๋มให้สัมภาษณ์อันนั้นไม่จริง
เอาล่ะสิคุณสุชาดาเลิกลากแล้ว ยังไงดีหันมามองช่างภาพเอายังไงเอายังไงต่อ
สุดท้ายคุณสุชาดานักข่าวของเราได้ข้อมูลจากเพื่อนข้างห้องของจุ๋ม เล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นน่ะคนที่เขาจู่ๆก็ทะลุกลางป้องขึ้นมาเนี่ยที่จุ๋มบอกว่าเป็นพี่ชายที่มาบอกว่าที่จุ๋มให้สัมภาษณ์ไปไม่จริง
แท้จริงแล้วผู้ชายคนนั้นเป็นชายคนสนิทอีกคนของจุ๋มครับ ใช้ว่าชายคนสนิทนะ อืม ค่ะ
ไม่กี่วันก่อนเพิ่งจะไปต่อยไปตีกับในเบิ้ลคนตายเอง แย่งจุ๋ม หน้าตาบวมปูดทั้งคู่
ในขณะที่ ผัวของจุ๋มนั้นจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเนื่องจากว่าทำงานขับรถไม่ค่อยได้กลับห้อง
อ้าว ผู้ชายที่อยู่ในห้องนั่นคือ คนละคนกับ สามีของจุ๋มใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง เออนั่นน่ะสิคะงงไปหมด
ไก่เบิ้ลต่อยในห้องมันนั่นแหละ ตาปูดตาเขียวไปหมดเขารู้กันหมดนะแถวเนี้ยยามเยิมรู้

มีผู้ชายหลายคนที่มาพัวพันติดพันสนิทสนมกับจุ๋มนะฮะ
มีแล้วคุณผู้ชมตามทันไหมว่ามีใครบ้างเนี่ย

คือคนที่โดนเอเอาเหล็กฟาดหัวจนตายและสองคนนี้เป็นเพื่อนกัน
มีจุ๋มที่เป็นคนกลางที่เป็นแก๊งวงเล่าด้วยกันสามคน

แล้วก็คนที่เพื่อนข้างห้องบอกว่าผัวตัวจริงซึ่งเขาไม่ค่อยได้กลับห้อง
ตอนนี้มีผู้ชายหลายคนมากที่มาอยู่แวดล้อมกับจุ๋มครับ
ตำรวจสนนิมิตรใหม่แจ้งข้อหากับนายเอคนที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและจะส่งตัวฝากขังตามขั้นตอน
ส่วนร่างในเบิ้ลญาติญาติจะติดต่อขอรับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครนายกต่อไป
แสดงความเสียใจด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ